รถปลดทุกข์ค่ะเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จังหวัดชัยภูมิ เออ

แล้วก็เราจะติดต่อได้ไหมเราจะคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไหม
ว่าทำไมทางเข้ารวมถึงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย
มันมีสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เป็นกังวลว่าจะเป็นอันตรายกับเด็ก
คุณผู้ชมถามมาติดต่อได้หรือยัง

นายกเทศสยมพรตรีสุวรรณวัฒน์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ

ท่านนายกเทศครับ เรื่องของการก่อสร้างเนี่ย
อยู่ในศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้นี่อยู่ในความรับผิดชอบของทางเทศบาลโดยตรงเลยไหมฮะ เออนะครับ ค่ะค่ะ

หรือว่าจ้างผู้รับเหมายังไงไหมฮะ ถนน

ถนนคือมันเป็นช่องทางทางเดียวเป็นทางตัน
เข้าไปประมาณยี่สิบเมตรจนถึงแต่ประมาณยาวกว่านั้น
ก็เข้าไปถึงไอ้ลำน้ำพรมแต่ว่าตรงเข้าไปปากทางเข้าเทศศูนย์เด็กนะคะ
มันประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละค่ะทีนี้ผู้รับ

เขารับเหมาเขารับเหมาตั้งแต่ยี่สิบแปดเมษาทำสัญญานะ

ทีนี้เราทางเราก็เร่งตลอดเลย
ทีนี้พอดีเมื่อวานนี้เขาเพิ่งมาเจาะเอาตรงที่จะเดินเข้าหน้าศูนย์เด็กประมาณยี่สิบเมตร
แล้วก็น้ำเข้าเขตเศรษฐกิจนะคะอยู่ในเขตเทศบาล พอทำ ครับ
ร็จแล้วมันสูงกว่าของเราทางนี้มันมันเป็นหลุมอยู่ตรงกลางเราก็เลย

ต้องถมแล้วก็ทำถนนทำร่องระบายน้ำ
ให้มีบ้านสี่ห้าหลังอยู่ในนั้นนะคะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์
แล้วมันมีทางเข้าทางเดียวแค่นี้ประมาณสี่เมตร
พอดีเขาบอกรถแมคโครเขาเสียสองทุ่มแล้วก็ออกไปดูอีก

เรื่องของการทำเพื่อเป็นการพัฒนาที่ดีเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันยังไงดีครับท่านนายกเทศฮะ
เมื่อคืนนี้เราก็โทรไปต่อว่าผู้รับเหมา
ผู้รับจ้างที่ให้คนมารับจ้างต่อเราไม่รู้
ของคุณคุณต้องมาเคลียร์ให้เสร็จ
เราเคยทำงานมาตั้งแต่ปีสี่สอง.
ถึงเดี๋ยวนี้เราไม่เคยมีปัญหาแบบนี้เลย

ดีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราอยู่ข้างในนะคะ
ที่เขาถ่ายรูปคือเขาเอาลูกเขาไปวางไว้แล้วเขาก็ถ่ายรูป

เขาเพิ่งจะลื้อออกวันวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เขาว่าจะทำให้เสร็จ
พอดีรถเขามาเสียค่ะเขาก็เลยยังไม่เอาหินเอาอะไรออก

รทัศน์ออกในโซเชียล อะไร อ๋อเอ๊ะทีนี้
เสียหายเทศบาลนะผู้ใหญ่เขา ก็โทรมา ค่ะ ค่ะ

ก็เข้าใจเทศบาลนะเทศบาลตอนนี้คนเข้าใจแล้วล่ะ
แต่ว่าทีนี้จะเร่งรัดผู้รับเหมาให้ทำเสร็จเมื่อไหร่
ว่าสองวันกับพรุ่งนี้เอาให้เสร็จ

จะมีการทำทางเดินให้กับนักเรียน

คือไม่สามารถทำทางเล็กได้เลยเนาะ

ทำทำเต็มพื้นที่แค่สี่ห้าเมตรนะคะ

ก็เร่งเขาบอกพรุ่งนี้จะให้เสร็จ
ก็เลย ให้ปิดโรงเรียนไปก่อน พรุ่งนี้จะให้เสร็จ
ลูกเขาไปไว้แล้วเขาก็ไปถ่ายรูปเอา

โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมินะฮะนายก